คุณผู้ชมฮะและอีกเรื่องหนึ่งรู้หรือไม่
คือหลายคนเริ่มมีการแชร์เรื่องนี้กันแล้วนะฮะ
แล้วบอกว่าทำไมถึงมีกฎข้อห้ามประกาศออกมาตอนนี้อีก
เพราะก่อนหน้านั้นมีการประกาศออกมาเมื่อปี สองพันห้า
จำได้ไหมฮะเรื่องของการควบคุม
ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือการที่จะนำหน้ากากอนามัยออกนอกราชนาจักร
ก่อนหน้านั้นมันเป็นกฎหมายเป็นกฎระเบียบอยู่แล้ว
ที่ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขากำหนดออกมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
บอกว่าห้ามในการที่จะจำหน่ายหรือว่าส่งออกหน้ากากอนามัยเกินเท่านู้นเท่านี้นะฮะ
แล้วก็ห้ามนำไปใช้ส่วนตัวในต่างประเทศที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย

ส่วนคนป่วยที่มีใบรับรองแพทย์ให้นำติดตัวไปได้ไม่เกินห้าสิบชิ้น
จำได้ไหมกุมภาพันธ์ปีห้าขออภัย
ปีหกสามประกาศไว้แบบนี้
ตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นตอนที่บ้านเราหาซื้อหน้ากากอนามัยยาก
ยังจำได้อยู่เลยว่าอันนึงเนี่ยเขาขายกันแบบบางทีอันหนึ่งชิ้นเดียวเนี่ยประมาณสิบบาท
ใช่ฮะภาวะปีหกสามมันคือหน้ากากขาดแคลนในบ้านเรามีการระงับการส่งออก
เพราะประเทศไทยอาจจะไม่มีใช้ด้วย
และกำลังการผลิตอาจจะไม่เพียงพอนะครับ
ปรากฏว่าทางสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตซึ่งเป็นเพจของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
มีการโพสต์ข้อความบอกแบบนี้ครับ
เตือนผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าห้ามไม่ให้บุคคลใดส่งหน้ากากอนามัยออกไปนอกราชนาจักร
แต่จะได้รับหนังสืออนุญาตจากเลขาธิการ
แต่มิให้ใช้บังคับแก่กรณีนำติดตัวไปใช้นอกราชนาจักรเป็นการชั่วคราว
คือเอาง่ายสรุปง่ายคือให้นำออกไปไม่เกินสามสิบชิ้นต่อครั้ง
หรือในกรณีมีใบรับรองแพทย์แสดงเหตุผลความจำเป็น
ให้นำติดตัวได้ไม่เกินห้าสิบชิ้นต่อครั้ง
ง่ายเวลาคุณจะบินไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะ
คุณห้ามเอาไปเกิน๓๐๕๐ชิ้น
หากผู้ใดฝ่าฝืนนะมีระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ตามมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพรบว่าด้วยราคาสินค้า
และบริการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองคุณ
นี่ฮะสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะฮะในเพจเขาเพิ่งโพสต์ออกมา
หลายคนงงฮะเอ๊ะทำไมข้อห้ามนี้ถึงประกาศออกมาอีก
ก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะคือมันเคยมีมาแล้วปีหกสาม
เอาจริงนะบางทีดิฉันก็ลืมไปพอมาเห็นอันนี้ก็เออ
มันเคยมีแบบนี้ด้วยแต่ว่าคนเข้าไปคอมเมนต์กันเพียบไหม
แล้วตอนนี้คือหน้ากากอนามัยก็พอจะหาซื้อได้บ้างแล้ว
ราคาก็ลดลงแล้วบางคนถ้าจะเดินทางนะ
ขนาดไปต่างจังหวัดเรายังพกไปเป็นแพ็คเลยเป็นร้อยชิ้นเลย
แล้วคือนี่ถ้าสมมุตินะไปต่างประเทศไปแบบหลายวัน
คนนึงวันหนึ่งเขาไม่ได้ใช้หน้ากากอนามัยแค่แผ่นเดียวอันเดียว
ใช่ฮะบางคนใช้ซ้อนกันสองชิ้นต่อวันเนี่ยนะฮะ
ถ้าเอาไปแค่สามสิบชิ้นหรือห้าสิบชิ้นแป๊บเดียวก็หมด
หรือช่วงนี้ที่กลับมาโพสต์แบบนี้อีกคนเริ่มเดินทางเยอะด้วยไหมคุณสืบสกุล
แต่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทางสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ชี้แจงออกมาว่าเหตุใดถึงเอาโพสต์เนี่ยกลับมาโพสต์กันใหม่นะฮะ
แต่ล่าสุดเราเข้าไปเช็คในสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตเพจนี้นะฮะ

บอกว่าเอ๊ะยังไงทำไมถึงประกาศออกมาแบบนี้
ช่วงนี้หน้ากากอนามัยมันก็ หาซื้อได้นี่
น่าจะให้พกพาไปได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าอะไรเนี่ย
เข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยบางคนขออ่านตามคอมเมนต์นะ
ก็ต้องดูนะเพราะบางคนเข้าไปแสงความคิดเห็น
พากษ์วิจารณ์บอกว่าเรื่องข้อกฎหมายที่มันเคยเกิดขึ้นมา
กับสถานการณ์ในปัจจุบันมันอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้
นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง